คุณผู้ชมคุณอย่าต้นกวักมรกฏเนี่ยค่ะ
หลายคนปลูกเอาไว้เพื่อเหมือนเป็นการเสริมสิริมงคล

เขาว่ากันว่ามันจะให้โชคให้ลาบกับผู้ปลูก

น้อยคนนักที่จะรู้จักสิ่งนี้
เอ้ยบ้านเรามีแต่ของแบบนี้

ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหา

ปัญหาคุณพูดหมดทุกเรื่อง เอ้าดิฉันอยากให้รู้
ตอบคอมเมนต์กันใหญ่ส่วนใหญ่เขาเข้ามาบอกว่าต้นกวัก
โทษทีมงาน ไม่ผมผมชอบโทษคนอื่นอยู่แล้วเป็น
เอาไม่ใช่งวดนี้ดีกว่าเอารอบนี้เดือนนี้

เจ้าของคลิปก็เลยถามคอมเมนต์กลับไปว่า
เอ้าเลขอะไรดี

เอ้ย งั้นก็ ดูเอาคุณก็ลอง อ่านเป็น เป็นอย่างที่ผมบอก
เอาเป็นเอาเป็นตัวอักษรอะไร ออ่างก็คือ ตัวอักษรออ่างก็ได้
อ๋อ เอาเอ็ด อ้า เอ็ด อี เฮ้ย อย่าไป ออกเสียงเลขสี่ ออกผิดไม่ดี เออฟังดูก็ แปลกๆทำไมอะ
ดิฉันออกอย่างมีสติ แหมเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าบางคนเขาก็มาขิงด้วยนะว่า
ที่บ้านเขาออกดอกมาสามดอกถูกรางวัลติดต่อกันมาสิบงวด
บางคนบอกว่ามีอยู่ห้ากระถางออกทั้งหมดเลยจะนับยังไงดีนะ

ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันปลูกแล้วตายดิฉันยังไม่อายเลยคุณ
แล้วแต่คนจริงนะ มันต้องเป็น ประสบการณ์ด้วยนะผมว่านะดูซิ ว่าเนี่ย คืออะไร
มันไม่ใช่อยู่จะมาปลูกต้นไม้แล้วมันก็ขึ้นได้ขึ้นดี

จริงมันปลูกง่ายมากนะกวักมรกฏ
เหรอ แล้วก็จะไปปลูกง่าย
เราอุตส่าห์เออบอกว่ามันต้องใช้ประสบการณ์อุตส่าห์ปลอบใจ
ยังจะไปพูดว่ามันปลูกง่ายแล้วคุณปลูกแล้วตาย
เออแต่ว่าแม่มาทำให้มันฟื้นได้